คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการปลูกดอกดาวเรือง

เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์จังหวัดลบบุรีนะครับ

และถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วย

ทุ่งปอเทืองเหลืองอารามกลายเป็นภาพความประทับใจของนักท่องเที่ยว
ที่สัญจรผ่านเส้นทางขนานสันเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ด้านล่าง
ซึ่งอยู่บริเวณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าศักดิ์ชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี
ความสวยงามของทุ่งปอเทืองที่กำลังเบ่งบานสะพรั่ง
ไปด้วยสีเหลืองเต็มพื้นที่กว่าสิบไร่
ตัดกับฉากหลังเป็นข้อความตัวอักษรสีขาวขนาดใหญ่
เขียนไว้ว่าป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์เขื่อนของพ่อ
ที่นักท่องเที่ยวทั้งในลบบุรีและต่างจังหวัด
ต่างต้องแวะเวียนมาเก็บภาพความสวยงามไม่ขาดสาย
นายสุภาชัยมโนการผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำ
และบำรุงรักษาเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์เปิดเผยว่า
พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ลุ่มมีน้ำขัง
เหมาะแก่การปลูกดอกดาวเรือง
จึงมีความตั้งใจที่จะปลูกทุ่งปอเทืองซึ่งมีสีเหลือง
เพื่อรับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
และต้องการให้ประสบนิกรชาวไทยทุกคนได้ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงราชการที่ เก้า ที่ทรงพระราชทานเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
เพื่อประโยชน์แก่ประสบนิกรและประเทศชาติ
ด้านหัวหน้าผู้ดูแลสวนภายในเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์กล่าวว่า
รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมแสดงความจงรักภักดี
ในฐานะประสบนิกรไทยคนหนึ่ง
ซึ่งทีมงานทุกคนมีความตั้งใจปลูกและดูแล
ใช้เวลาปลูกประมาณ สี่สิบห้า วัน
ทุ่งปอเทืองก็จะออกดอกชูช่อเหลืองบานสะพรั่ง
ซึ่งเส้นทางที่ขนานคู่กับทุ่งปอเทืองนั้น
เป็นเส้นทางที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงเคยเสด็จผ่านเมื่อครั้งเปิดเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์

ดำเนินการปลูกปอเทืองครับ
โดยไถกลบของปอเทืองนี่แหละครับ
ที่ทำให้กับผมมีความรู้สึกว่าดีใจครับ

อยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ
มาเที่ยวเขื่อนป่าศักดิ์ชนสิทธิ์ครับ
ท่านจะเห็นปอเทืองนะครับ
เหลืองสะพั่งทั้งเขื่อนนะครับ
ยังมีทั้งฝั่งแถว

ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ

แล้วก็ท่านจะเห็นปอเทืองนะครับ

ความยาวก็สี่กิโลนะครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสความงดงามทางธรรมชาติ
สามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานคร
ด้วยรถยนต์ใช้เวลาเพียง สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ

ยังถือเป็นเขื่อนดินกักเก็บน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย

ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของลพบุรีด้วยค่ะ
ความร่มรื่นของต้นไม้นานาพันธุ์
ดึงดูดนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย
ให้อยากมาพักผ่อนชมวิวธรรมชาติ
สูดอากาศบริสุทธิ์ให้ชุ่มปอด

แนะนำให้นั่งรถรางชมเขื่อนค่ะ
ที่นี่มีบริการตั้งแต่ แปด นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ในราคาเด็ก สิบ บาท ผู้ใหญ่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
นักท่องเที่ยวได้นั่งรับลมชมทัศนียภาพของเขื่อนกันแบบเต็มอิ่ม
พร้อมแวะกราบสักการะหลวงปู่ป่าศักดิ์
เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนกลับ
สำหรับเขื่อนแห่งนี้เกิดจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยพระราชหารุทัยที่ทรงห่วงใยราษฎร
ซึ่งประสบปัญหาขาดแคลนน้ำและอุทธกภัยเป็นประจำทุกปี
ชื่อของเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์จึงมีความหมายว่า
เป็นเขื่อนกักเก็บน้ำที่มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
นันทพรธาวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน